คุณผู้ชมคะเรายังคงตามกันต่อนะคะ
สำหรับความคืบหน้าการเสียชีวิตของพฤติสาวลาลาเบลนะคะ
คือก็ต้องยอมรับแล้วค่ะว่าคดีนี้เรายังไม่รู้นะคะว่าที่สุดแล้ว
ลาลาเบลเสียชีวิตที่บ้านย่านบางบัวทอง
ก็คือบ้านปาร์ตี้หรือที่คาซ่าคอนโด
คอนโดของน้ำอุ่นอยู่ในท้องที่ของสนบุคโล

ระหว่างกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งกับ นครบาลกองบัญชาการตำรวจนครบาล
ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ

เขาก็กังวลว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่ามันคาบเกี่ยวระหว่างสองที่แบบนี้
มันทำให้ตำรวจต่างคนต่างทำงานหรือเปล่า

ล่าสุดวันนี้ค่ะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อ

บอกว่าพบตรช่วยหน่อยได้ไหม
ช่วยตั้งคณะกรรมการร่วมทำงานทั้งสองฝ่ายหน่อยได้ไหม
มันจะได้เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะ
อัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
เดินทางมายื่นหนังสือต่อพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดา

เพื่อให้ขอตั้งคณะพนักงานสืบสวนสอบสวน
ร่วมกันในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบล

คือท้องที่กองบัญชาการตำรวจภูทรภักดิ์หนึ่ง
อันนี้เกี่ยวพันธุ์คือบ้านจัดงานปาร์ตี้
บางบัวทองนนทบุรีอันนี้คือเป็นภูมิภาค
ส่วนอีกที่หนึ่งก็คือคาซ่าคอนโด
คอนโดของน้ำอุ่นอยู่ในท้องที่สนบุคโล
อยู่ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
เป็นความรับผิดชอบของพบชน.
ทีนี้เขาบอกว่าอาจจะติดขัดปัญหาเรื่องของการทำงาน
ลักษณะการทำงานต่างคนต่างทำ

เพราะฉะนั้นก็เลยมีการขอให้ตั้งพนักงานสอบสวนร่วม

บอกว่าเกรงว่าผู้ต้องหาจะใช้ช่องโหวต
เรื่องของสถานที่ในการตายของลาลาเบล
รวมถึงเส้นทางการเดินทางมาต่อสู้ในชั้นศาล

ส่วนเรื่องคดีตอนนี้คุณอัจฉริยะก็ยังคงมั่นใจในพยานหลักฐาน

ว่าจะสามารถมัดตัวแก๊งปาร์ตี้บ้านบางบัวทองได้
รวมถึงกลุ่มพริตตี้ที่เคยไปรับงานที่บ้านหลังนี้

แต่ที่ยังไม่ขอเปิดเผยเนี่ย
เพราะว่าห่วงเรื่องของพยานว่าจะถูกคมคู่หรือโดนทำร้าย
ฟังเสียงคุณอัจฉริยะกันหน่อยค่ะ ถ้ามันมีการรวมกันเป็นเป็นเป็น center อันเดียวโดยมีรองผบตรลงมาควบคุมเนี่ยอำนาจการสอบสวนมันก็เป็นอำนาจ

ผู้ต้องหาเนี่ยจะมาสู้ในทางคดีสู้ไม่ได้ ทีนี้พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ

ก็เดินทางมารับหนังสือแทนนะคะ
แล้วก็บอกว่าจะนำเรื่องนี้รายงานให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พิจารณาว่าจะมีการตั้งกรรมการ
สืบสวนสอบสวนร่วมหรือไม่อย่างไร
ส่วนการสืบสวนสอบสวนคดีนี้

ยังอยู่ในกรอบระยะเวลาตามกฎหมาย
ก็คือ แปดสิบสี่ วันอยู่ในอำนาจของตำรวจ
แล้วก็มุ่งไปสองประเด็นก็คือ
สาเหตุที่ทำให้ลาลาเบลเสียชีวิต
และใครคือคนที่ทำให้ลาลาเบลเสียชีวิต
ทั้งสองประเด็นยังรอผลการชนะสูตรของแพทย์อย่างละเอียดนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งท่านที่ก็รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรง
ผู้บังคับการตำรวจนครบาลแปดพลตำรวจตรีสำริดตรงเตานะคะบอกว่า
วันนี้ยังไม่มีการเชิญพยานมาสอบปากคำเพิ่มเติม
มีเพียงทางครอบครัวและญาติผู้ตาย
ยังคงคาใจเรื่องผลการชนะสูตร
สาเหตุการเสียชีวิตของลาลาเบล
ตำรวจจึงประสานไปยังแพทย์ของโรงพยาบาลจุฬา
มีการนัดหมายทำการชี้แจงถึงขบวนการขั้นตอนรายละเอียด
รวมไปถึงผลการชนะสูตรวันนี้สักประมาณบ่ายสอง
แล้วก็มีการสั่งการให้พันธุ์ตำรวจเอกนำเกียรติธีระโรจนพงศ์

เดินทางไปพบคุณหมอที่โรงพยาบาลจุฬาด้วยนะคะ
เพื่อนัดหมายสอบปากคำแพทย์ผู้ผ่าชนะสูตร
ส่วนผลการชนะสูตรชั้นสูงขั้นสูงตอนนี้ยังไม่ออกนะฮะ
ต้องรอผลการตรวจอย่างเป็นทางการ
เพื่อนำผลตรวจขั้นสูงมาประกอบในสำนวนคดี
แล้วก็เดี๋ยวก็ต้องดำเนินการตามกฎหมาย
ก็คือรวบรวม สำนวนต่างๆ ส่งให้อัยการเพื่อสั่งฟ้องต่อไปนะคะ ค่ะ